เรามาถึงช่วงของเที่ยงกินฟินเที่ยวทั่วไทย

คุณอริยาก็สวยนะอยู่คู่กับโคมแบบนี้ก็ยิ่งสวยเข้าไปใหญ่เลย
แล้วเห็นข้างหลังผมไหมฮะเดี๋ยวจะได้เห็นพระจันทร์ดวงยักษ์เหมือนกัน
ตอนนี้เขาเอามาอวดชมเอามาโชว์กันแล้วนะครับ
คุณผู้ชมฮะเราจะชวนไปท้าลมหนาว
ท่ามกลางโคมไฟล้านนานนับหมื่นดวงที่เชียงใหม่
นี่เห็นไหมฮะดวงจันทร์สวยงามอยู่แบบนี้
รับวันลอยกระทงยี่เป็งด้วยคุณ
พระจันทร์เต็มดวงอย่างนี้เนอะ เออนะครับ
สื่อความหมายของค่ำคืนเดือนยี่เป็ง
สว่างจ้ากลางแสงสีแห่งรัติการของจังหวัดเชียงใหม่
ถือเป็นการต้อนรับประเพณียี่เป็งหรือว่าเทศกาลลอยกระทงอย่างยิ่งใหญ่นะคุณนะ
ปีนี้มาในธีมแสงสินประทีปเบิกฟ้ายี่เป็งเจียงใหม่เจ้านะฮะ
จัดขึ้นระหว่างวันที่ เจ็ดถึงเก้า พฤศจิกายนนี้

ใช่เจ็ด แปด เก้า จัดกันต่อเนื่องสามวัน

ใช่ฮะวันที่เจ็ด แปด เก้าเนี่ยครับ

ไฮไลท์ของงานปีนี้ก็คือการประกวดขบวนกระทงใหญ่
ถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคุณ
คือเวลาประกวดกระทงใหญ่ของงานยี่เป็งเชียงใหม่

การแสดงโคมไฟล้านนานนับหมื่นดวงอย่างที่เห็นนี้

การแสดงม่านน้ำประกอบแสงสีเสียงแล้วก็สื่อผสม
การประกวดเทพีเทพบุตรยี่เป็งเจียงใหม่
รวมถึงมหากรรมอาหารอีกมากมายเลยครับ ค่ะ
อู้เป็นภาษาเมืองได้ก่อนได้ไหม

คาดการณ์ว่าประมาณหนึ่งสัปดาห์
ของการจัดงานยี่เป็งจังหวัดเจียงใหม่นี่นะครับ
จะมีนักท่องเที่ยวมากกว่า หนึ่งแสนสองหมื่น คน
สามารถสร้างรายได้เข้าจังหวัดเนี่ยคุณ

แล้วก็ตอกย้ำรางวัลอันทรงเกียรติที่จังหวัดเชียงใหม่คว้ามาได้นะครับ
ก็คือรางวัลเมืองเทศกาลโลกประจำปี สองพัน
จากสมาคมงานเทศกาลนานาชาติ
โอ้โหเชียงใหม่เขาจัดใหญ่นะคุณลอยกระทง
แล้วก็เชื่อว่าทุกจังหวัดก็จัดใหญ่เหมือนกันนะ
ดังนั้นก็ไปร่วมงานกันได้ยี่เป็งเจียงใหม่นะครับ